ยังตามให้ต่อนะคะกรณีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามใบสิบแปดล้าน
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
ที่นายศรีอนนท์หรือในเป้งแสงอรุณอายุสามสิบสี่ปี
บอกว่าสงสัยพี่ชายที่ชื่อว่าในสิงห์น่าจะขโมยไป
เอาลอตเตอรี่เก็บไว้ในกล่องทิชชู่วางไว้บนตู้เย็นนะคะ
แล้วก็พฤติกรรมของในสิงห์แปลกไป
คือทีมข่าวของเราพยายามหาหลักฐานมาให้เรื่อย
เพื่อให้คุณผู้ชมลองชั่งน้ำหนักดูนะว่าตกลงแล้ว
คุณผู้ชมเชื่อใครครับเรื่องนี้นะคะความคืบหน้าล่าสุดก็คือ
เพื่อที่จะเช็คพิกัดการโทรศัพท์
คือในเป้งเนี่ยพยายามจะบอกว่าอยากให้ไปเช็คพิกัดว่าวันนั้นเนี่ยเขาไปหาหมอปลาจริง
อืมวันนั้นน่ะเขาไปซื้อลอตเตอรี่ในปั๊มตรงนั้นจริงจริง
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราไปคุยกับในเป้งนะคะหลังจากไปติดต่อขอข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือ
เพื่อยืนยันว่าเจ็ดมิถุนายนโทรศัพท์หาหมอปลามือปราบสัมภเวษีจริงแล้วก็เดินทางไปหาหมอปลาจริง
ครับ ในเป้งบอกว่าทางศูนย์บอกว่าเช็คพิกัดการโทรศัพท์ในวันนั้นไม่ได้ อืม
เพราะในเป้งใช้โทรศัพท์แบบเติมเงินไม่ได้ใช้รายเดือนนะคะปกติจะเช็คการโทรเช็คพิกัดได้ในระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วนี่ก็
เกือบสามเดือนแล้วด้วย แต่ในเป้งก็เลยโชว์ประวัติการโทร ให้ทีมข่าวของเราดูว่าวันนั้นน่ะโทรออก
แล้วคุยกับหมอปลาจริงๆก็คือวันที่ห้ากับวันที่เจ็ดมิถุนายนแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ปั๊มน้ำมันในจังหวัดเพชรบุรีจริงๆในวันที่เจ็ดมิถุนายนน่ะนะมีประวัติการโทรว่าโทรหาในสิงห์พี่ชายหลังซื้อลอตเตอรี่ด้วยซ้
เพราะว่าหมอปลาเนี่ยบอกว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามีใครไปหาเขาบ้างโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ค้าง
ใช่หมอปลาบอกวันวันหนึ่งคนไปเยอะคนที่ไปค้างอาจจะลงชื่อในสมุดว่าคนใครไปค้างบ้างอะไรบ้างแต่อันนี้ไม่รู้ว่าไปเช้าเย็นกลับหรือเปล่าหรือไม่ได้ไปเลย
แต่มันมันก็เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการไปซื้อลอตเตอรี่ไงใช่ไหมจะไปหาหรือไม่หาหมอปลามันก็ไม่เกี่ยวแล้วล่ะว่าคุณ คือต่อให้ได้มาไปหาจริงมันก็ไม่ได้ถึงขั้นยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงๆไปซื้อมาจริงๆ เออ
แต่ทีนี้ในเป้งบอกว่างั้นเอาอย่างนี้หลักฐานอีกอย่างหนึ่งที่พี่ชายมีพิรุษคือภาพแชทค่ะที่พี่ชายที่ชื่อว่าในสิงอ่ะแอบถ่ายภาพบัตรประชาชนของเป้งนี่แล้วเป้งก็ถามว่าถ่ายไปทำไมพี่ชายไม่ยอมตอบแต่สุดท้ายมายอมรับว่าก็จะเอาวันเดือนปีเกิดไปให้หมอผีดูนี่เป้งก็เลยถามกลับไปที่พี่ชายว่าใครกันแน่ที่บ้าศัยศาสตร์เพราะว่าก่อนหน้านี้
พี่ชายบอกว่าเป้งอะ บ้าศัยศาสตร์ไงมีเทพมากระทรงกระซิบอะไรแบบเนี้ย
ไปทำไม เราถามว่าไปทำไมเขาบอกอ๋อไปไปโอนชื่อรถ บอกใช่หรือเปล่าไปกองฉลากหรือเปล่าหรือพูดเขาอย่างนี้ เขาบอกว่าก็เลยบอกว่า
ไม่เชื่อไม่เชื่อนะเอาบัตรประชาชนมาให้ดูหน่อยเพื่อจะไปเช็คกับเงินติดล้อ เขาบอกขอบัตรประชาชนเขาหน่อยเขาดันส่งผิดส่งบัตรประชาชนเรามาให้ดู
เราก็ตกใจว่ามีบัตรประชาชนเราได้ไงตอนแรกไม่มีคำตอบมาคำตอบวันหลังว่าจะเอาไปให้พี่ชายเพื่อจะไปดูหมอผี
ทั้งที่ตัว ประเด็นนี้ก็ยังสงสัยเขาหรือเรากันแน่ที่บ้าศัยศาสตร์หรืออะไรเนี่ย
แต่มันจะเกี่ยวยังไงถ้าเอาบัตรประชาชนไป หรือว่า เอาไปขึ้นเงินเพราะว่าสลักหลังหลังลอตเตอรี่เอาไว้ เออเป้งบอกเป้งเซ็นชื่อไว้ในหลังลอตเตอรี่ไง หรือว่าไปแอบทำใบมอบอำนาจอะไรหรือเปล่าเอาบัตรประชาชนเป้งแนบไปอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเซ็น ชื่อเอาไว้เป้งเซ็นชื่อเอาไว้ อย่างเงี้ยเหรออาจ จะไปทำ
เอานะเขาก็เลยพยายามจะบอกว่านี่ไงพี่ชายเอาบัตรประชาชนเข้าไปแบบผิดปกติค่ะอ่า
วันนี้ณหลักฐานที่คุณสุชาดาไปคุยกับคุณเป้งมาเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้ อืม

ส่วนในสิงห์พี่ชายของในเป้งบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมคุยและไม่พร้อมเจอน้องชายด้วย

ก่อนหน้านี้ก็พยายามจะเคลียร์กันแล้วแต่เรื่องมันไม่จบ
ก็เลยเกรงว่าถ้าตอนนี้ไปหาไปเจอไปคุยกันเนี่ย
กลัวจะถูกน้องชายทำร้ายร่างกาย
ยอมรับว่าเครียดเพราะเป้งเองเป็นน้องชายแท้ของเขา
ก็เลยไม่อยากให้มันมีกรณีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเป็นการวิวาส